คุณผู้ชมครับในวันจันทร์แบบนี้หลายๆ คนเนี่ยต้องการกำลังใจต้องการที่พึ่งทางใจ ค่ะ ใช่ถูก
เพื่อเพิ่มกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไป
เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ไปขอโชคขอลาบกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ประชาชนทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัดโอ้ยมากันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
นำดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทองสองพี่น้อง
บางคนมาพร้อมกับอะไรชุดสบายและรองเท้าส้นสูง
นำมาถวายแก้บนแหมเจ้าแม่จะได้ใส่สวยหน่อยไง

ผมย้อนไปนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมไม่ทราบบางคนทราบก็ว่ากันไปนะ
คือต้นตะเคียนทองสองพี่น้องนี้เนี่ยถูกอันเชิญมาไว้ที่วัดท่าไม้แห่งนี้
หลังจากที่ชาวบ้านขุดลอกแม่น้ำยมบริเวณข้างวัด
ก็ใช้รถแบ็คโฮนั่นแหละคุณผู้ชมครับ
ขุดไปเจอกับอะไรบางอย่างใต้น้ำพบว่าเป็นต้นไม้ที่ยาวประมาณ ห้าสิบ เมตรกว่า
ลำต้นใหญ่เนี่ยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร
คือประมาณสักหนึ่งเมตรได้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย
ก็ใกล้กันกับที่พบกับต้นแรกก็เจอกับอีกหนึ่งต้น
เขาก็เลยสันนิษฐานคาดเดากันว่าอ๋อน่าจะเป็นพี่น้องกัน
ก็เอาทั้งสองต้นเนี่ยโยกขึ้นมาเอาไว้เคียงข้างกันแบบนี้นะครับ
ชาวบ้านก็ไปจุดทูบบูชาแล้วฮะแล้วก็นำต้นตะเคียนทั้งสองต้นมาไว้ที่บริเวณตรงนี้
คาดว่าอายุของเจ้าแม่ตะเคียนทองสองพี่น้องทั้งสองต้นนี้
น่าจะสักประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบปี
นั่นคือสิ่งที่ชาวบ้านเขาร่ำลือกันมา
เอาล่ะนอกจากนี้ยังมีการสร้างหลังคาคุมต้นตะเคียนทองเอาไว้อีกนะ
คือเจ้าแม่จะได้อยู่อย่างร่มเย็น
ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าคนแถวนี้เขาจะได้อยู่อย่างอยู่เย็นเป็นสุขด้วย